เมาก็เมาหลายคนก็พูดอยู่นะว่ารายการเราเนี่ยเป็นติ่งลูกดาราแบบสุดๆเลย
เพราะว่ามีความน่ารักของลูกซุปตาเนี่ยมาฝากให้คุณผู้ชมกันแทบทุกวันเลยนะคะ
วันนี้ก็มีเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะสำหรับความน่ารักนะทั้งสายฮาสายขำเลยก็มีนะคะ
แล้วลูกสาวบ้านไหนที่น่ารักน่าเอ็นดูบ้าง นี่ เริ่ม กันเลยจ้ะ ปลิง ใช่ไหมนี่ลูก เป้ย ใช่ไหม
เริ่มกันที่คนนี้เลยจ้ะยิ้มแป้นนี่แหละค่ะ
ว่าลูกสาวคนเล็กน้องปารีลูกสาวแม่เป้ยปานวาดเนี่ยเดินตามสายแซ่บแบบแม่เป้ย

ก็จะมาเป็นสายฮาสายขำซะมากกว่าละมั้งนะฮะ

เห็นโมเมนต์น่ารักน่าเอ็นดูของน้องแบบนี้ตลอดเลย
แล้วบอกว่าแม่เป้ยก็ขยันนะ
ขยันแกล้งลูกสาวทุกวันเลยค่ะ
ก็ต้องคอยเก็บช็อตฮามาเอาใจพี่ป้าน้าอาตลอดเลย
แฟนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า
เห็นน้องปาลินทีไรหายเครียดทุกทีเลยค่ะ
ไม่เชื่อไปดูความน่ารักของน้องปาลินกันเลยค่ะ
ไหนคนใครสร้างลิขมี่

ลูกสาวบ้านนี้ก็ไม่ห่วงสวยค่ะ

ความน่ารักของออร์เกรสก็คือนางไม่ห่วงสวย
ให้ทำอะไรก็ทำแล้วแต่ละลีลานะคะ

ใช่เล่นสุดแล้วคนแชร์คลิปเยอะมาก
อันล่าสุดเลยอย่างที่เรือนขวัญบอกนะคะ

เพราะว่าเธอจัดเต็มมาก
กับการแสดงครั้งนี้จะเป็นอะไรไปชมเลยค่ะ
อยากเป็นป้าแตน

ปัดเป็น
เกรซเราเป็นผู้หญิงนะ น่ารักมาก แม่เลยเกรซเราเป็นผู้หญิงนะ คืออย่างนี้ฉันถามยายจูนแล้ว

พี่แต่ละคนแสบทั้งนั้น
ถ้าไม่แสบขนาดนี้เดี๋ยวเข้ากับพี่เขาไม่ได้
คุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูอีกบ้านหนึ่งแล้วกัน
บ้านนี้ก็แสบทรงแสบสันเหมือนกัน
สมาชิกเยอะเทียวสามคนคุณผู้ชมค่ะ

น้องไนล่าลูกสาวคนนี้แหละเป็นลูกสาวคนกลาง
บอกเลยว่าเทลนด์ไม่เบาไม่แผ่วเหมือนพี่นะ

คุณพ่อคุณแม่ก็คือนี่สนับสนุนความฮาไปเลยจ้ะ

บอกเลยว่าลูกสาวเนี่ยมาทางตลกนะจ๊ะ

ล่าค่ะอ่าถ้า
อย่าว่าแต่แม่เลยเราก็อร่อย น่ารักจริง

น่ารักทุกบ้านเลยนะคุณผู้ชมนะ